คลิปที่เรานำเสนอเมื่อวานนี้คนกลาง สองพันสิบ
คุณโรสลินตั้งชื่อให้แบบนี้เพราะว่าเพราะว่า คลิปนี้ คุณตั้งชื่อให้เขานะหนูขอโทษค่ะ
เนี่ยคนกลางสองพันสิบเก้าค่ะคลิปนี้ที่
ผู้หญิงเนี่ยเขามีปัญหากับผู้ชายคนหนึ่งและหลังจากนั้นเนี่ยจะกะจะ
เคลียร์กันแต่ผู้ชายคนนี้กลับชกหน้า แบบนี้ค่ะและคนที่เขา
เขาบอกโอ้โหทำไมพี่ถึงกล้าทำผู้หญิงแบบนี้
ทั้งที่เขายกมือขอโทษแบบนี้นะยกมือด้วยนะแล้วพูดพูดคำ
ว่าขอโทษนะพี่นะขอโทษแบบนี้นะยังไม่วายไปชกหน้าเขาเนี่ย
นะคะตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะเขาบอกว่าทำไปเพราะอยาก
จะสั่งสอนว่าทำไมเออ อารมณ์ วูบ อารมณ์ชั่ววูบนะคะ อยาก อารมณ์ อารมณ์ชั่ววูบ ค่ะ อ่า
จะสั่งสอนทำไมไม่ลงมาคุยกันดีๆทำไมนั่งอยู่ในรถ อ๋อ
บอกแบบนี้เอ้าแต่มันใช่เหตุผลไปชกหน้าเขาไหมนะ
สิเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
บ้านพักเอื้ออาทรย่านลาดกระบังควบคุมตัวได้พร้อมรถ
ก่อเหตุในวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงนายฉัดชัยเขาให้การแบบนี้ค่ะ
วันเกิดเหตุตั้งใจจะขี่รถจักรยานยนต์
เอาขยะไปทิ้งที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวลาดกระบัง
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ระหว่างทางถึงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละก็คือช่วงลาดกระบัง ห้าสิบสี่
เจออีกฝ่ายก็คือรถเก๋งขับรถจี้ท้ายกระพริบไฟใส่
ตัวเองก็เลยพยายามขี่ปาดหน้าเพื่อจะให้รถเก๋งจอด
จะได้ถามว่าขับรถจี้ท้ายกันทำไม
อกจากนี้อยากให้อีกฝ่ายลงมาจากรถเพื่อที่จะพูดคุย
แต่ตัวเองไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะอีกฝ่ายไม่ยอมลงมา
และไม่ยอมลดกระจกลง
หลังจากนั้นนะคะขอร้องให้เขาลดกระจกลง
พอเขาลดก็เลยใช้วิธีชกไปที่หน้าของอีกฝ่าย

หลังจากนั้นใช้ประแจที่พกติดตัวไว้ตลอดทุบไปที่กระจกอีกหลายครั้ง
เขาบอกว่าการทุบกระจกเพราะว่าตั้งใจจะทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
ถ้าทรัพย์สินเสียหายแล้วจะได้ลงมาจากรถ
มาพูดคุยกันให้มันรู้เรื่องว่าทำไมขับรถจี้ท้ายฉัน
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปกินข้าวก่อน
แล้วก็ย้อนกลับมาที่เกิดเหตุอีกมาดูความเสียหาย

ยืนยันที่ทำไปอารมณ์ชั่ววูบ

จึงไม่รู้ว่ามีคนมาตามหาตัว
ส่วนจะชดใช้ค่าเสียหายหรือไม่

เอาฟังเสียงคนกลางสองพันสิบเก้าหน่อยค่ะ

กระจกเนี่ย ตัวอุปกรณ์รถเนี่ยที่ว่า

คือแบบว่าหนีบทับมือผมอยู่
เราคิดจะทำลายหลักฐานหรือว่าคิดไม่ไม่ไม่

ถ้าผมทำลายหลักฐานประแจอันนี้เนี่ย
ผมโยนทิ้งแล้ว ผมโยนทิ้งแล้ว

ซื้อมาเองใช่พกติดตัวตลอดใช่ไหม

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานจรเข้น้อย

คือท่าทีของเขาไม่ได้หลบหนีหรอกนะ

เก็บตัวเงียบล็อกประตูแน่นเลย
และเก็บรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ

คือนอนกับรถจักรยานยนต์ไปด้วยเลยนั่นแหละ
ตำรวจก็เลยต้องใช้วิธีกดดัน
โดยประสานให้ญาติเจรจาให้หน่อย
เกลี้ยกล่อมให้หน่อยให้ออกมาจากบ้าน
แต่ผู้ก่อเหตุก็ยังคงอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่วิธีการสุดท้ายค่ะ

ตัดกุญแจที่ผู้ก่อเหตุล็อกไว้
แล้วก็บุกเข้าไปในห้องควบคุมตัวออกมาได้
จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุ
มีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิต

ข้อหา หนึ่ง ทำให้เสียทรัพย์

เกี่ยวกับประวัติการรักษาป่วยทางจิต

และเอามายืนยันต่อตำรวจนะคะ